ตามตำนานเล่าว่าเครื่องแต่งกายโนราเป็นเครื่องต้นที่พระยาสายฟ้าฟาดประทานให้ขุนศรีศรัทธาซึ่งเป็นครูของโนรา
ดังนั้นการสวมใส่เครื่องแต่งกายโนราจึงต้องมีคาถากำกับ
การสวมเสิร์ชจะต้องใช้ผ้ายันสีขาวโพกศีรษะเสียก่อนแล้วจึงสวมเสิร์ชทับ
เสื้อผ้าและเครื่องทรงโนราทำด้วยลูกปัดและดูคล้ายขนนกหลากสี
ส่วนหางทำด้วยเขาควายหรือโลหะมีผู้ติดที่ปลาย
โนราทำด้วยทองเหลืองหรือเงินต่อด้วยหวายสอดลูกปัดหลากสี
โนราแต่งกายเหมือนกันหมดยกเว้นตัวพราน และตัวทาสีหรือตัวตลกหญิง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน